ส่วนส่วนหนึ่งก็คือคนร้ายที่เข้ามาขโมยของที่
ที่บุกลุกเข้ามาขโมยของทรัพย์สินเข้าไป

จับคนร้ายมาให้ได้ไปยึดของกลางเอามาคืนเขา
ส่วนอีกมุมนึงตอนนี้ เขาเสียไปละ เจ็ดพัน กว่าบาท
อีกคนนึงโดนเจ็ดแสนกว่ามันก็ต้องมีคนรับผิดชอบ
เพราะทางตัวแขกที่มาพักเนี่ยก็เป็นผู้บริโภคคนหนึ่ง
ผู้บริโภคไปใช้บริการเข้าไปพักก็ใช้บริการตามปกติ
ก็ล็อกห้องใส่โซ่ปิดปกติเลย
แต่ปรากฏทรัพย์สินก็ยังหาย
ทางแขกที่ไปพักผู้บริโภคก็มองได้ว่า
ผู้ประกอบการเนี่ย ไม่สามารถให้ความปลอดภัยได้

เมื่อสักครู่เนี่ยตอนที่เราฟังทางผู้จัดการโรงแรม
ให้สัมภาษณ์มาจับคีย์คำหนึ่งได้ไหมครับ

ที่เขาบอกว่ากระจกไอ้ที่ช่องหนีเมียเนี่ย อ่า
ต่อไปจะต้องเขียนให้มันชัดเจนว่ามันคือช่องอะไร

เพราะเข้าไปพักไม่รู้ว่าเป็นหน้าต่าง
แสดงว่ามันมีกฎหมายเกี่ยวกับพรบควบคุมอาคารและพรบโรงแรม
กำหนดเอาไว้ว่าประตูหน้าต่างจะต้องเขียนไว้ชัดว่าคือตรงไหน

เพราะมีกฎหมายควบคุมช่องหนีเมียอยู่

แต่ด้านนอกมันดันเปิดได้แล้วผลักเข้าไป
ถูกต้องมันต้องมีป้ายเขียนบอกว่านี่คือช่องอะไร

นอนอย่างนี้มาสองปี เพิ่งเกิดเรื่อง ครับ

ทนายรณรงค์ฮะถ้าเกิดว่าในมุมของทางทางฝั่งของโรงแรม
ถ้าเขามองว่าเขาก็ไม่มั่นใจว่า
เงินสดในกระเป๋าอะเท่าไหร่นะเจ็ดพันสี่จริงหรือเปล่า ค่ะ

ทางฝั่งนั้นทรัพย์สินต่างสร้อยทองพระต่างเนี่ย

แล้วค่อยเอาคนร้ายมาว่าเฮ้ยได้ไปเท่าไหร่ไปไล่มาไล่มาแล้วค่อยมาว่ากันอย่างนี้

คือในในหลักการของผู้ประกอบการกับคดีผู้บริโภค

ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยแค่แสดงให้เห็นว่าเราเข้าใช้บริการ

ส่วนถ้าเขาสงสัยว่าเราเสียหายจริงไหมเราก็ต้องพิสูจนย้อนกลับ
เช่นสมมุติว่าเงิน แปดพัน ในวันนั้น
ไปเอามาจากไหนไปถอนเงินสดมาหรือเอามาจากใคร
เหมือนกับเคสของอีกท่านหนึ่งที่เสียหายไปเจ็ดแสนกว่า
เขาก็มีภาพถ่ายครับที่ทองที่คอเขานอกจากนั้นนะครับ
คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าสี่ทับสองห้าห้าแปด เอง
เคยมีกรณีคนร้ายบุกงัดห้องพักโรงแรม
ที่ลูกค้าใส่กรอนเอาไว้งัดเข้าไปแล้วเอาทรัพย์สินเข้ามา
ปรากฏว่าบริษัทประกันภัยเนี่ยเคลมให้ไปก่อน
แล้วบริษัทประกันก็มาฟ้องทางโรงแรม
ก็มีการต่อสู้คดีกันในศาลดีกา
จนถึงสารดีกาจนปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ย
สารท่านมีความเห็นแบบนี้ครับท่านมีความเห็นทางกฎหมายว่า
โรงแรมเนี่ยนอกจากจะมีพนักงานดูแลความสะดวกแล้ว
จะต้องมีพนักงานรักษาความปลอดภัยที่เพียงพอด้วย
การมีพนักงานรักษาความภัยไม่เพียงพอหรือมีน้อยเกินไป
ก็ถือได้ว่าเป็นความประมาทเลินเล่อของผู้ประกอบการเหมือนกัน
เพราะทำให้คนร้ายสามารถเข้ามางัดห้องของผู้พักอาศัย
แขกที่มาพักที่โรงแรมได้ง่ายเกินไป
โดยเฉพาะช่องตรงนั้นนะครับคุณภาคภูมิ
เราถามว่าเราไปพักในโรงแรมแล้วปรากฏโรงแรมมีประตูที่ลูกค้าไม่รู้อยู่
อันนี้ประมาทเลินเล่อไหม
อันนี้เราต้องถามคุณผู้ชมทางบ้านว่า
เราไปพักแล้วโรงแรมก็ไม่ได้มีมาตรการติดกล้อง
หรือมีพนักงานมาอยู่ตรงประตูตรงนั้นให้

อย่างวันนี้เขาก็บอกว่าเขาจะมีการติดทันที
มีการติดไฟทันทีแสดงว่ามุมนั้นมันเป็นมุมอับอะดิ
คือจะมาอ้างเรื่องที่ว่าเราบอกไว้แล้วนะ
กฎเกณฑ์ต่างเขามีเขียนเขียนอะไรบอกไว้ในห้องไหมครับพี่
ว่าทรัพย์สินมีค่าต้องระวังให้ดี

ใช่ครับ มี มีครับ ใช่ค่ะมีค่ะ มีใช่ไหม

อันนี้คือเขานอนเขาวางของเขาไว้ดีแล้วมันหาย
ใช่อันนี้คือประเด็นว่าลูกค้ามาลูกค้าก็ล็อกห้องตามปกติ
แต่ทางโรงแรมมีช่องลับช่องหนึ่งซึ่งเป็นช่องหนีเมียตรงนี้

ซึ่งทางผู้บริโภคเนี่ยอาจมองได้ว่าผู้ประกอบการเนี่ยคุณประมาทเลินเล่อไหม
เพราะใครก็สามารถเดินมาเปิดประตูได้เลย

จากข้างนอกเข้าไป ซึ่งตอนที่คนร้ายมางัดห้องสองห้องนี้ อ่า

ในการดูแลความปลอดภัยภายในที่พักอาศัยของในโรงแรมดังกล่าว
นี่คือประเด็นที่ที่เทียบเคียงกับแนวตัดสินของศาลฎีกาเมื่อสักครู่นี้
เรื่องนี้คุณจะคุณจะยังไงดีตอนนี้สองเดือนคดีไม่คืบเลย
ทางโรงพักเมืองกาญจนบุรีก็ต้องรีบส่งหลักฐานไปพิสูจน์ซิ
แล้วก็ต้องไปตามที่ว่าคนร้ายเอาทรัพย์สินไปจำหน่ายจ่ายโอน
ที่ไหนยังไงบ้างรีบปิดคดีส่วนของคดีอาญาจับคนร้ายมาให้ได้
ส่วนทางโรงแรมเองก็ต้องคุยกับผู้บริโภคทั้งสองราย
ไม่ใช่คุยกับเฉพาะรายที่เสียหายเยอะ

แต่เข้าใจได้ว่าหลังจากนี้อาจจะมีการพูดคุยอย่างอย่างของเคสพี่เขาเนี่ย
ยอดมันไม่ได้เยอะก็จบกันไปจะได้ง่าย
ส่วนอันไหนที่มันยังไม่ไหวก็ลองไปว่ากันตามกระบวนการ

คืออย่างน้อยก็เจรจากันก่อนช่วยกันได้เท่าไหร่แบบไหนอย่างไร
เพราะคดีมันยังไม่คืบใช่ส่วนทางคดีก็ไปเร่งทำหน่อย
ถ้าคดีมันคืบแล้วมันจับคนร้ายได้มา
เจ้าของโรงแรมก็ค่อยไปไล่เบี้ยเอาทรัพย์สินที่เสียหายตรงนี้คืนมาจากคนร้ายได้ไหม
ถ้าจับคนร้ายได้แล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นจริงเนี่ย
อันนี้ก็ค่อยมาว่ากันว่าอ้าวที่บอกวันนั้นยอดไม่ตรงนี่

บางคนอาจจะบอกว่าอุ๊ยเจ็ดพันกว่าบาท

เงินเจ็ดพันกว่าบาทบางครั้งมันต่อ
ต่อเงินให้หนูได้เพื่อเราไปค้าขายตรงนู้นตรงนี้
มันก็คือได้เงินกลับมาอะไรอย่างนี้ค่ะผลกำไร
แต่ณวันที่หนูเกิดเหตุวันนั้นน่ะ แล้วบ้านหนูจะอยู่คือเราอยู่ในป่า
นะคะหนูเป็นคนชายเขตสังขะสังขะ
ก็คือในหมู่บ้านหนูมันจะไม่มีคลื่นสัญญาณโทรศัพท์ อืม
เงินหนูหายหมดเลยหนูไม่ได้เติมน้ำมันไว้ด้วย
ฝ่าจะหาเงินเติมน้ำมันกลับบ้านนี่ก็ เล่นเอานั่นเหมือนกัน
สองสามวัน ต้องมาใส่พี่สาวในเมืองนอนแล้วก็
ว่าจะกลับบ้านได้สอง ครับ หาเงินเติมน้ำมันกลับบ้าน
ค่าโรงแรมก็จ่ายไปแล้ว พอเขาจ่ายเลยตอนเข้า ใช่ครับผม ครับจ่ายแล้วค่ะ ทีเนี้ยทีวันณวันเกิดเหตุนะเจ้าของโรงแรมนะให้หนูมาพักที่นั่นได้ แต่ทีเนี้ยหนูคุยกันว่าเราจะไปพักได้ยังไง ในเมื่อเราแจ้งความแล้ว ครับ
พูดง่ายถ้าโจรมันอยู่ในนั้นมันก็ต้องรู้ว่าพวกหนูแจ้งความแล้ว
ถ้าเกิดมันย้อนกลับมาล่ะอ๋อเจ้าของโรงแรมเขาบอก
พอเกิดเรื่องแล้วต้องตามคดีอีกสองสามวันนอนที่นี่เลยนะ
ใช่ค่ะแกบอกให้หนูนอนนอนที่นั่นได้เลย

บอกคุณปอด้วยไหมอีกห้องหนึ่ง บอกแล้วยังไง บอกค่ะ
แล้วคุณปอนอนไหม ไม่นอนทีแรกหนูก็ไม่ได้คิดอะไร
หนูไม่ได้คิดมากมายอะไรแต่หนูก็คือพอนั้นพี่ปอพี่เจี๊ยบ
นอนไม่ได้นะครับอ่าพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบต้องคิดว่าดีนะ
ช่วงที่มันเข้ามาเราไม่ตื่นเออตื่นมาเป็นยังไง
คุณด้วยที่ว่าเราไม่ตื่นแต่ถ้าตื่นขึ้นมานะ

โอ้โห ก็เลยแบบเอาเกิดเป็นคนในขึ้นมา
แล้วมันรู้ว่าเรายังนอนพักอยู่เดี๋ยวยุ่ง ใช่ครับผม
เดี๋ยวความคืบหน้ายังไงตามกันต่อกันแล้วกัน
ขอบคุณทนายรณรงค์ด้วยนะฮะ ครับ
สุดท้ายก็คือต้องไปเร่งอย่างที่ทนายบอก ใช่ครับ
นะขอให้โชคดีทั้งสองท่านนะฮะ แล้วก็คุณพอด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่มาบอก เล่ากัน สวัสดีครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีครับ
ชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ